ถือว่าเป็นเวทีความร่วมมือที่ครอบคลุมทุกอนุภูมิภาคในเอเชียนะครับ
ซึ่งในระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ ตุลาคมนี้
ในฐานะสมาชิกและผู้ริเริ่มก่อตั้ง
ก็จะได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมสุดยอดกรอบความร่วมมือเอเชีย
เพื่อให้ผู้นำจากประเทศสมาชิก สามสิบสี่ ประเทศได้ร่วมกันหารือ
เพื่อขยายความร่วมมือในด้านต่าง
ไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนร่วมกันต่อไป
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
เวียนกลับมาประชุมที่ประเทศไทย
ซึ่งเป็นประเทศที่ริเริ่มและร่วมก่อตั้งอีกครั้งหนึ่ง

ซึ่งที่ประชุมได้จัดลำดับความสำคัญ
เพื่อสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนคศ สองพัน
แก่การพัฒนาความเชื่อมโยง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนวัตกรรม
การศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ความเชื่อมโยงระหว่างความมั่นคงทางอาหารพลังงานและน้ำ

และวิถีทางเลือกสู่การพัฒนาอย่างทั่วถึงและยั่งยืน
ซึ่งไทยได้เสนอเป็นผู้ขับเคลื่อนหลักในสาขานี้
โดยนำเสนอหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางหนึ่ง
ในการไปสู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน

โดยจะมีผู้แทนจากประเทศสมาชิกรวม สามสิบสี่ ประเทศเข้าร่วม
ระดับผู้นำระดับรัฐมนตรีและผู้แทนระดับสูง
เพื่อหารือแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น
เพื่อเสริมสร้างและขยายความร่วมมือใน หก สาขาข้างต้น
ซึ่งนายวิทยาวัฒน์ศรีวิหกรองประหลัดกระทรวงการต่างประเทศ
ระบุว่าการเชื่อมโยงในมิติต่างจะเป็นอีกหนึ่งวาระ
ที่ไทยพยายามผลักดันให้มีการหารือ
ในที่ประชุมสุดยอดที่จะมีขึ้น
เพราะว่าในเอเชียเนี่ยอย่างที่ได้กล่าวนะครับว่า
แต่ละประเทศมีจุดแข็งไม่เหมือนกันแต่มีความหลากหลายกัน
เพราะฉะนั้นการที่ประเทศไทยเนี่ยอยู่ตรงศูนย์กลางนะครับ
ถ้าดูแผนที่แล้วเนี่ยศูนย์กลางของทวีปเอเชียพอดีเนี่ย
เราก็สามารถที่จะเชื่อมโยงนั้นได้
ทั้งการค้าการลงทุนการท่องเที่ยว
เส้นทางคมนาคมต่างๆรวมทั้งเป็นศูนย์นะครับ
ต่างๆที่เกิดขึ้นในเอเชียนะครับ
ดังนั้นจุดแข็งต่างเหล่านี้เนี่ยซึ่งเกิดขึ้นกับประเทศไทยเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นวาระที่สำคัญที่เราจะ พูดคุยกับประเทศสมาชิก
แล้วก็ผลักดันให้เป็นวาระในการพัฒนาประเทศของเราต่อไป
อกจากนี้ยังคาดว่าที่ประชุมจะรับรองเอกสารสำคัญอย่างน้อยสองฉบับ
ได้แก่ หนึ่ง เอกสารว่าด้วยวิสัยทัศน์กรอบความร่วมมือเอเชียคศ
หรือในอีก สิบห้า ปีข้างหน้า ที่จะมีเนื้อหาสอดคล้อง
เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ
ส่วนเอกสารฉบับที่สองคือปฏิญญากรุงเทพ
ซึ่งจะแสดงความมุ่งมั่นของผู้นำที่ได้มาร่วมประชุมกัน
ว่าจะดำเนินการอย่างไรบ้างในอนาคต
ในการทำให้เอเชียนำจุดแข็งมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว
ขณะที่ประชาคมเอเชียถือเป็นสิ่งที่มุ่งหวังให้เกิดขึ้นในอนาคต
ถ้าเราสังเกตดูจากทั่วโลกเนี่ย
เอเชียอาจจะยังเป็นทวีปเดียวที่ยังไม่ได้มีการรวมกลุ่มกัน
เพราะฉะนั้นในวิสัยทัศน์ของกรอบความร่วมมือเอเชียเนี่ย
เรามองไปข้างหน้าในฐานะที่เราเป็นประเทศสำคัญในผู้ก่อตั้ง
เราคิดว่าในอีกในอนาคตข้างหน้าซึ่งไม่ไกลจากนี้ไปมากเนี่ยนะ
เอเชียจะสามารถรวมตัวกันได้

แล้วก็เอาจุดแข็งนะครับของดีที่แต่ละประเทศมีอยู่เนี่ย

กรอบความร่วมมือเอเชียก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
เพื่อเป็นตัวเชื่อมโยงความร่วมมือ
สร้างความมั่นคงมั่งคั่งและเสถียรภาพในภูมิภาค
บนพื้นฐานของความหลากหลาย
ปัจจุบัน เอ ซี ดี มีสมาชิก สามสิบสี่ ประเทศ

มีความหลากหลายทั้งทรัพยากรเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรม
ประชากรรัฐสมาชิกรวมกันกว่า สี่พัน ล้านคน
สัดส่วนเศรษฐกิจต่อเศรษฐกิจโลกคิดเป็นร้อยละ สามสิบหก ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน